มีทิศทางพัดเข้าสู่ประเทศไทยหลังจากนี้ค่ะ
ในขณะที่พายุโมลาเบในขณะนี้ได้อ่อนกำลังลง
กลายเป็นหย่อมฝนค่ะทำให้ประเทศไทยของเรามีสามภูมิภาค
ที่ต้องจับตาฝนตกหนักในระยะนี้ค่ะ
ภาคเหนือภาคเหนือตอนบนนะคะมีเชียงใหม่เพชรบูรณ์เชียงราย
กำแพงเพชรลำปางอุตรดิตถ์ลำพูนและตากค่ะ
ในขณะที่ภาคอีสานต้องเฝ้าระวังทุกภูมิภาคเลยนะคะ
ทุกจังหวัดเลยทั้งจังหวัดเลยแล้วก็ศรีสะเกดนะคะ
และกรุงเทพมหานครต้องระวังฝนตกหนักในระยะนี้ค่ะ
หลังจากนี้นะคะเรามาทำความรู้จักกับพายุโคนนี้ค่ะ

พายุลูกนี้กำลังก่อตัวเป็นพายุใต้ฝุ่น

มีแนวโน้มพัดลงสู่ทะเลจีนใต้แล้วก็มุ่งหน้า
มายังจังหวัดอุบลราชธานีของไทยหลังจากนี้
แต่พายุลูกนี้นะคะไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด

แผ่ลงมาดูดพลังของพายุลูกนี้
ให้ไม่รุนแรงกว่าพายุลูกก่อนๆนั่นเองค่ะ

สำหรับวันขนหัวลุกค่ะวันฮาโลวีน

เพราะว่ามีปรากฏการณ์บลูมูลที่เห็นไปทั่วโลก

ดวงจันทร์เนี่ยจะมีสีฟ้าแต่อย่างใดค่ะ
แต่ดวงจันทร์ยังคงมีสีนวลตามปกติค่ะ
แต่เป็นชื่อเรียกของดวงจันทร์เต็มดวง

ดวงจันทร์กลมโตแบบนี้จะปรากฏตัวนะคะ
ในคืนวันฮาโลวีนเนี่ยต้องรออีกถึง สามสิบ ปีเลยทีเดียว